คุณเมฆมังกรบินเกิดอุบัติเหตุกับเขาซะแล้ว
ใช่ค่ะคุณเมฆมังกรบินต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ
คือเขาเกิดอุบัติเหตุก็คือเขาไปออกบูธแคมเปญ

ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีปัญหาอยู่แล้วก็ต้องตรวจสอบอยู่นะคะ
เขาเอาไปเติมให้กับรถของตัวเองก่อนนะคะ
แล้วก็เอาไปแจกให้กับกลุ่มที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ค่ะ
แถวปราจีนบุรีแล้วก็สระบุรีเขารวมตัวกันได้แจก
แล้วก็มีการโชว์สมรรถนะของเครื่องยนต์
ด้วยการเบิ้ลเครื่องแล้วก็ยกล้อ
ทีนี้แหละค่ะเกิดอุบัติเหตุหงายท้องนะคะ
ตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่อย่างไรก็ตาม
ตำรวจบอกว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการขับรถประมาทหวาดเสียว
คือเรื่องของเรื่องเขาก็ไปให้คนอื่นพิสูจน์นะนะ
ว่าน้ำมันหล่อลื่นของเขามันใช้การได้ดี
แล้วทีนี้นอกจากไปโชว์แล้วเขายังโชว์ในไลฟ์ด้วย
คือพอไลฟ์แล้วคนเห็นไลฟ์แล้วเห็นอุบัติเหตุ
อ้าวเกิดอุบัติเหตุกับเมฆมังกรบินซะแล้วนะครับ

เป็นเนื้อหาของการไลฟ์สดช่วงเวลานั้นนะคะ

คืนวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็คือคุณเมฆมังกรบินหรือว่าเกริกพลจงเอื้อมกลาง
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำเนี่ยค่ะ
ขณะที่ทดสอบประสิทธิภาพของน้ำมันของตัวเอง

ด้วยการโชว์ยกล้อหน้าต่อหน้าแฟนคลับกลุ่มวัยรุ่น
เป็นการรวมตัวกันประมาณห้าสิบคนของวัยรุ่นที่

ปราจินบุรีกับสระบุรีเขารวมตัวกันจุดนั้น
เขาไปโชว์กันที่เส้นทัพลานนะ
ที่ตำบลวังขอนแดงที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ส่วนช่วงจังหวะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ
หลังจากนั้นนะคะตำรวจภูทรวังขอนแดงจังหวัดปราจีนบุรี

ที่โรงพยาบาลนาดีปรากฏว่าโรงพยาบาลส่งตัวคุณเมฆ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกบินบุรี
แต่ทีนี้อาการค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะคะ
มีทั้งซี่โครงหักแขนขวาหัก
กระดูกซี่โครงด้านซ้ายหักไปทิ้มปอด

ก็เลยต้องส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ

แต่ว่าตำรวจบอกว่าดูจากไลฟ์แล้ว

พนักงานสอบสวนก็เลยจำเป็นจะต้องตั้งข้อกล่าว
หาขับรถประมาทหวาดเสียว
อาจทำให้เกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สิน

จากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบนายเสน่หจันโต
เป็นจุดใกล้จุดที่คุณเมฆมังกรบิน
ไปยกล้อแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนี่นะคะ
ตอนนั้นเขาบอกปฏิบัติงานอยู่และเห็นเหตุการณ์ในคืนวันนั้นพอดิบพอดี
ตั้งแต่ผู้บาดเจ็บรวมตัวกับกลุ่มเด็กแว้นภายในปั๊มน้ำมัน
จนกระทั่งยกล้อแล้วก็ลดคว่ำเนี่ยนะคะ

ช่วงที่เขาช่วงที่เขาจะออกจากเวโรน่านะครับก็คือเขามีเขามีกลุ่มเด็กแว้นอยู่ประมาณสักสามสิบคัน เขาเข้าไปคุยในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วเขาก็ออกมา ขึ้นย้อนสอนไปโน่นนะครับไปตรงหัวสะพานนะครับหัวสะพานครับ แล้วเขาก็กลับรถมาแล้วก็มีกลุ่มเด็กเขาออกมาซึ่งซึ่งอยู่ในช่วงนั้น
ผมว่าเขาออกไปทำอะไรกัน

ซึ่งได้เห็นน้องเขาเนี่ยน้องที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยกว่ากับที่เขามา
แล้วจากนั้นมามาถึงยูเทิร์นตรงเนี้ย ยูเทิร์นตรงเนี้ย
รถเขาก็ขึ้นเหินเลย ใช่ ยกล้อเลย

รถก็จะมาตีรังกาอยู่ประมาณตรงเนี้ย อ๋อ

แล้วเขาก็ ลอยไปโน่นไปไปอยู่ตรงทางเข้าอ่า

ผู้ที่โพสต์ก็คือตัวแทนค่ะ
บอกว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

บอกว่าแขนหักกระดูกซี่โครงหัก สามถึงสี่ ซี่
และในการโพสต์ครั้งนี้ท้ายสุดมีการขอโทษด้วย
บอกว่าการกระทำของตัวเองเนี่ย

และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมค่ะ นะครับ

ก็ยังมีอยู่นะที่สคบเขาตรวจสอบ
ว่าจะเป็นโฆษณาเกินจริงอวดอ้างสรรพคุณ
ฉลากไม่ได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ